บาทมาแล้วค่ะคุณผู้ชมวันนี้ต้องไปอัปเดตราคาสินค้ากันหน่อยนะ
เพราะว่ามีราคาปรับขึ้นเยอะเลยมาดูราคาของเนื้อสัตว์กันก่อน
เนื้อแดงวันนี้ปรับขึ้นมาเยอะอยู่นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วค่ะ
สะโพกไก่นะคะคงที่อยู่ที่ เก้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะแล้วก็ไข่ไก่
เบอร์ศูนย์ยังไม่ได้ปรับราคาขึ้นนะอยู่ที่ห้าบาทต่อฟอง
เหมือนเดิมจ้าไปเช็คราคาของผลไม้กันบ้างดีกว่าค่ะวันนี้นะคะ
ราคาของฝรั่งกิมจู สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
และชมพู่ทัพทิมจันทร์ขึ้นไปอยู่ที่เจ็ดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมแล้ว